บ้านติดอยู่ริมป่าค่ะเดี๋ยวนี้เขาเตือนว่าระวังสัตว์ป่ามันจะออกมาหากิน
แล้วก็ต้องระวังเรื่องฝนฟ้าขนองที่จะตกลงมาด้วยโอ้ช่วงนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับพายุโนอึนที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่ สิบแปด
จนถึงยี่สิบกันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เตรียมพร้อมรับมือ
หลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกกันด้วยดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังความรุนแรงเพิ่มขึ้นเป็นไต้ฝุ่นด้วย
ลักษณะของมันก็ค่อยเคลื่อนเข้ามาค่ะโดยจะเข้าฝั่งที่เวียดนามก่อน
มาสู่ประเทศลาวแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนถัดไปนะคะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมค่ะก็จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ที่ไปพัดเสริมทำให้ตัวพายุนั้นมีกำลังแรงขึ้น
ถ้าหากว่าเป็นไต้ฝุ่นแล้วขึ้นฝั่งเมื่อไหร่ก็จะลดกำลังลงนะคะ
ก็จะเป็นโซนร้อนคาดว่ามันจะมีผลกระทบ
บริเวณประเทศไทยตอนบนก็คือบริเวณภาคอีสานและภาคเหนือนั่นเอง
พายุโนอึนลูกนี้เป็นภาษาเกาหลีนะคะ
แปลว่าเรืองแสงหรือว่าท้องฟ้าสีแดงค่ะจะส่งผลกระทบต่อ
จังหวัดภาคอีสานตอนบนคือนครพนมหนองคายสกลนครหนองบัวลำพู
บึงกาลขอนแก่นกาลสินเลยอุดรธานี
โอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มมีสูง

ลักษณะของพายุโซนร้อนนั้นจะมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ลักษณะของลมท่าอยู่ระหว่าง หกสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็จะทำให้เกิดกิ่งไม้หักหรือว่าเดินถวนลมได้ยากนะคะ
ความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เริ่มทำให้อาคารที่ไม่มั่นคงแข็งแรงพังหรือหลังคาปลิวได้แล้ว
ความรุนแรงเกิดขึ้นมากขึ้นถ้าหากว่ามีลม แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้นไม้เล็กหรือต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงก็สามารถล้มถอนรากถอนโคนได้
และรุนแรงไปถึงไต้ฝุ่นนี้นะคะก็จะทำให้สิ่งปลูกสร้างแข็งแรงถูกทำลาย
ก็คาดว่าสิ่งนี้ที่เรามาเตือนกันทำให้คุณผู้ชมต้องเพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้น
วันนี้ภาคเหนือภาคอีสานดูเหมือนว่าฝนอาจจะตกบางพื้นที่
เพราะว่ามันเตรียมพร้อมค่ะที่พรุ่งนี้นะคะจะต้องรับมือกับฝนตกหนักเลยในหลายจังหวัดค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่ามีการขุดร่องระบายน้ำหรือว่ามีการเปิดทางน้ำไหล
ขุดบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้ได้หรือว่าอบพยพเข้าของเอาไว้ที่สูงก่อนก็ถือว่าเป็นการป้องกันเอาไว้
เพราะผลกระทบนี้จะเกิดขึ้นเรียกได้ว่าแทบทุกภาค
เพราะว่าภาคใต้เองก็จะมีปัจจัยเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นประจำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
พายุมาคือมันดึงลมส่วนนี้ให้แรงขึ้น
คลื่นจึงสูงมากกว่าสามเมตรเพราะฉะนั้นชาวเรืองดเดินเรือในระยะนี้นะคะ
เช่นเดียวกันอยู่ตอนกลางของประเทศนะคะ
แล้วก็มีปัจจัยเรื่องของความร้อนสะสมในช่วงกลางวัน
บ่ายเย็นค่ำก็มีโอกาสเกิดฝนด้วย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เฝ้าระวังกันให้ดีนะคะไม่ว่า
อยู่ในเมืองอยู่ในพื้นที่ชุมชนอยู่ใกล้ป่าเขาธรรมชาติต้องระมัดระวังกันมากขึ้นด้วยแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วอะไรอะไรมันก็จะอาจเปลี่ยนแปลงนะคะ
ดิฉันเองอยู่ใกล้ป่าแบบนี้ก็ไม่มั่นใจความปลอดภัยเหมือนกันเพราะเห็นเนี่ยค่ะมีรอยเท้าสัตว์แปลกๆอะไรมาเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวถามเขาก่อนพี่พี่คะพี่สองคนนะคะ หยุดคุยแป๊บนึงพี่รู้ไหมว่ารอยเท้านี่รอยอ้าว หมีข้างหลัง